จุดนั้นเลยค่ะพี่ฝนตกอะไรยังไงระมัดระวังด้วยนะคะช่วงนี้ต้องซ่อมซ่านหน่อยแล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วนะคะ
ต้องเตือนกันค่ะว่าครึ่งหลังของสิงหาคมต่อเนื่องไปถึงกันยายนดูเหมือนว่าฝนจะตกชุ่มฉ่ำหลายพื้นที่
และสัปดาห์นี้ภาคเหนือภาคอีสานเตรียมรับมือ
หาแหล่งสำรองน้ำหรือเปิดทางระบายน้ำเอาไว้
เพราะว่าโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมก็มีสูงด้วยเหมือนกันนะคะ
ดูข้อมูลเพิ่มเติมกันจากแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ

จะบ่งบอกถึงบริเวณพื้นที่ประเทศไทยในส่วนใดที่จะมีฝนเกิดขึ้นบ้าง

ถ้าหาเข้มหน่อยนะคะคือแถบเวียดนามตรงนั้นนะคะ
คือหย่อมความร้อนมีฝนตกชุกหนาแน่นและแน่นอนส่งผลกระทบต่อประเทศไทยด้วย

ดูเส้นความกดอากาศเท่าแล้วก็ปัจจัยสำคัญคือสัญลักษณ์รูปตัวแอล
คือหย่อมความร้อนจุดเดียวกันที่สะท้อนให้เห็นสีส้มเมื่อสักครู่นั่นเองนะคะบริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกหนักค่ะและก็จะส่งผลกระทบก็คือว่าจะดึงลมทางใต้เนี้ยขึ้นไปเพื่อที่จะไป
ประกอบกับหย่อมความร้อนจุดนั้นทำให้ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกนั้นมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้น
ขณะที่ภาคใต้เองก็มีฝนประจำฤดูเป็นช่วงของการเกิดฝนประจำอยู่แล้ว
เห็นไหมคะว่าทิศทางลมนี้พัดมาเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
เอื่อยขึ้นไปนะคะสะสมที่ห่อมความร้อนด้านบนนั้นค่ะ
ส่วนลักษณะของฝนที่จะเกิดขึ้นก็จะมีทั้งฝนตกหนักแล้วก็ฝนเบาตกกระจายกันไปทั่วทั้งภูมิภาค
พื้นที่ไหนบ้างดูกันจากโมเดลจำลองอากาศนะคะ
เช้ายังไม่ค่อยมีฝนค่ะเพราะว่าฝนจะตกช่วงบ่ายค่ำและเย็น
เป็นเวลาประจำของฝนที่จะตกลงมานะคะ
แต่ว่าจะเน้นหนักหน่อยก็คือแถบภาคอีสานตอนล่างไล่ขึ้นไปนะคะ
อีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือในระยะนี้ก็เพิ่มความระมัดระวังด้วย
สามารถที่จะหาแหล่งสำรองน้ำเอาไว้เพื่อเป็นการป้องกันน้ำตกน้ำท่วมสะสมด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นนั้นค่ะเบาลงหน่อยนะคะประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ห่างฝั่งออกไปไกลค่ะตรงบริเวณหมู่เกาะถึงจะมีคลื่นสูงหน่อยนะคะ
ส่วนการคาดการณ์พยากรอากาศรายวันวันนี้สิบเจ็ดสิงหาคม
ภาคเหนือภาคอีสานก็เตรียมรับมือกับฝนฟ้าขนองที่จะตกมากหน่อย
ถ้าเป็นภาคอีสานก็คือนับจากแถบตอนบนบึงกาฬสกลนครหนองคายนครพนมค่ะ
ภาคกลางตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตลอดทั้งสัปดาห์เตรียมรับฝนด้วยนะคะ
ถ้าหากว่าช่องทางการกักเก็บน้ำของท่านยังไม่มีเนี่ยเพิ่มเติมกันด้วย
หรือว่าพื้นที่ไหนรกร้างก็สามารถที่จะเปิดทางระบายน้ำปล่อยให้น้ำไหลเอ่ยออกไปอย่าให้สะสมเดี๋ยวจะเกิดน้ำท่วมนะคะ
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งระยะนี้ยังมีฝนตกค่ะแต่เป็นตกเบาตกกระจายร้อยละยี่สิบของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากก็คือบ่ายค่ำอีกเช่นกันนะคะ
ยังไงเตรียมรับมือเรื่องของการเดินทางกันด้วยค่ะ
ส่วนใครนะคะจะต้องซ่อมแซมบ้านช่วงนี้ก็ถือว่าต้องรีบหน่อยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกลงมาตลอดทั้งเดือนค่ะ
รวมไปถึงเดือนกันยายนน่าจะมีพายุเข้ามาอีกสักหนึ่งตัวนะคะ
ยังไงรอติดตามความคืบหน้าเพราะเรื่องของสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวดิฉันไปดูช่างก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
ตรงนั้นเลยค่ะ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่